ให้เยอะ

พี่หนุ่มเขาบอกว่าช่วงนี้มดดำดูเสียงอ่อยนะดูไม่สดชื่นว่ะเขาบอกเมื่อวาน
มีข่าวดูว่าฉันออกแล้วด้วยซ้ำไปนะ

แต่มีคนเมาส์มานะคะว่าหลังจากคุณแม่แบบอะไรเขาบอกว่าฟ้าพงฟ้าผ่าอะไร
ไม่รู้คุณแม่อันเชิญพระมาสวดที่บ้านเลยนะคะ
มีสายรายงานสามวัน สามวันสามคืนไง
สวดไปที่บ้านเลยนะคะคุณแม่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำบุญ
ทำบุญ เออทำบุญหน่อยคนละปากเสียนะเราเนี่ย ทำบุญพอดีพอดี
โอ้โหคุณมดดำอันเชิญพระมาเลยตั้งแต่วันอังคาร
ก็นี่ไงถึงยังอยู่ไง

มีอะไรทุกอย่างเราเข้าข่าวของเราดีกว่า

ใครยังจำหนังสือจินดามณีได้บ้างคะ?

นี่นายกก็ให้รัฐมนตรีว่าการ

เนื่องจากว่ากระแสของละครบุภเพสันนิวาสเนี่ย

ภาครัฐก็เลยลงมาเล่นกับกระแสความดังของละครด้วยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นายปรมะเมธีวิมลสิริ
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ก็บอกว่ากระแสความนิยมในละครบุภเสันนิวาส

โดยเฉพาะเรื่องของการสั่งตัดชุดไทย
แล้วก็การที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็เลยช่วยสร้างให้เศรษฐกิจมีเม็ดเงินมากขึ้นนะคะ

อาจจะมีละครย้อนยุคที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ย

อย่างเช่น บุภเพสุโขทัย

สนใจในเรื่องของหลักศิลาจาลึกไง

เป็นอันอื่นก็ได้ยังมีเรื่องของสุโขทัยเนี่ยนะ
ต้องขอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ริสยาไง

ใช่ที่ไหน เรื่อง

นี่ไงก็อายุทยาไงคะท่านค่ะท่าน

ในปรเมธีก็บอกได้ว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ

ให้ผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมคอรมอลค่ะ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติก็

หนังสือจินดามณีเนี่ยเป็นแบบ
เรียนฉบับแรกของไทยท่องกันมาคนละหนึ่งบทด้วยกัน

จำได้มั้ยน่าจะจำได้มั้ยมันมีอะไรบ้างนะ
นี่นะฮะ เยอะมากเลยอะ
ใช่ ใช่ ยังไม่มีพวกตอประตักมีอะไรยังไม่

ยาวมากอะผู้สื่อข่าวก็บอกว่าสำหรับ

ที่นายกกล่าวถึงถูกต้อง
กรมศิลปากรก็ได้จัดพิมพ์ขึ้นมาใหม่
พร้อมกับจำหน่ายนะคะโดยการเปิดเผยของ

พอสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์

จะนำหนังสือจินดามณีฉบับพระโหราธิบดี

จำหน่ายในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะคะ
ขณะนี้หนังสือพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็

กรมศิลปากรด้วยที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นวันแรกในวันที่ ยี่สิบ
มีนาที่ผ่านมานะคะเรียกว่าหนังสือก็ได้รับความสนใจอย่างมากมายเลยทีเดียว
ส่วนการฮิตแต่งชุดไทยย้อนยุคตามละครนั้นก็นายวีระโรจน์พจนรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก
แล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็พร้อมจะสนับสนุนให้ทุกฝ่ายนั้น ร่วมกันรณรงค์สวม
ใส่ผ้าไทยนะคะในทุกๆโอกาสทุกสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหาก
จะสวมใส่ได้ทุกวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
การกระทรวงก็พูดด้วยบอกว่าเนี่ยถ้าจะใส่กันแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
โดยทางวทก็ส่งหนังสือเวียน
ไปยังหน่วยงานในสังกัดรณรงค์ให้บุคลากรข้าราชการเจ้าหน้าที่
แต่งกายผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ
จะใส่วันแบบไหนก็ได้ทั้งผ้าไหมผ้าทอผ้าไฟผ้าสิ้นผ้าขาวม้า

หากหน่วยงานใดก็แบบว่าสามารถที่จะเชิญชวนคนมาสวมใส่ได้มากกว่านั้น
ถ้าอยากจะใส่นะคะจะเป็นเรื่องที่ดีมาก
ซึ่งในตอนนี้เรื่องนี้ตนเองก็อยากให้บุคลากรของกระทรวง
เป็นต้นแบบก่อนเลยในการสร้างเอกลักษณ์ไทย
แสดงออกด้วยการแต่งกายให้กับหน่วยงานอื่นได้เห็นกัน

มาอ่านข่าว ดีสิเอาสิ ไม่ไปตัดสักชุดหนึ่ง

เดี๋ยวไปขอพี่ต้อยนากาล่ามาให้

ผ้าไทยมาประยุกต์ได้สวยอ๋อ เออนี่เมื่อกี้นายกก่อนที่จะเข้ารายการนายกยังพูดถึงยายปริกยายปริกแสดงว่านายกเอง ไม่แต่มัน เป็นเป็นฝรั่งไง ไทยสิไทย

คือเป็นแบบมันร้ายมันแบบ

ที่แบบว่าเป็นคนหญิงคนสนิทชอบแบบเป่าหู
เป่าหูแล้วก็ชอบเอาไปเขี้ยนคนอย่างนี้ไปฟาด
ไม่มีคน ทะเยอทะยานด้วยวันหนึ่งก็อยากแบบอยากแบบว่าอยากเป็นเจ้าอะไรเงี้ย อ๋อนั่นแหละเขาก็บอกเมื่อกี้นายกเขาแบบว่านักข่าวไปสัมภาษณ์เยอะๆเนี่ย เกลียดนักเถอะพวกยายปริกเนี่ย อยู่ค่ะ
นายกเขาพูดมาอย่างนี้ เออเอ้าอีกหนึ่งเรื่องที่คนติดตามกันวันนั้นเรา มันเป็นตัวร้ายในเรื่อง

ปรากฏว่าภาพภาพหนึ่งที่ออกไป
คือการเผาศพแบบรวม

วันนี้ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกาลสินนะฮะ

เขาบอกว่าภายหลังจากที่วัดป่าดงกระยอม

แล้วก็วัดป่าพุทธมงคลนะฮะ

เหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุรถทัวร์มรณะ
ซึ่งเป็นเหตุสะเทือนใจสุดแล้วเนี่ย
ทั้งนี้การเผาศพเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

ได้ทำการชาปนกิจไปห้าศพ
ขณะที่วัดป่าพุทธมงคลนะฮะ

ทำการชาปนกิจไปอีกเก้าศพ

ญาติญาติเขาก็เป็น
เป็นพิธีอะเนาะเผาศพเสร็จก็ต้องเข้ามาเก็บกระดูก

แต่หลวงปู่เจ้าอาวาสก็บอกขอบินทบาท

โดยหลวงปู่หนูอินเนี่ย
เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคลเนี่ย

ในกรณีนี้การเผาศพเหยื่อรถทัวร์มรณะ

หรือสองวัดเนี่ยเมนไม่พอแน่

เผาศพทั้งหมดกลางแจ้ง
นะฮะแต่ในครั้งโบราณการเนี่ย

คนที่ตายโหงหรือ
ผิดปกติเนี่ยจะไม่นิยมเอาเข้าบ้านหลังจากเผาศพ
อันนี้คือความเชื่อ เพราะว่าในขั้นโบราณกาลเนี่ย
เขาเชื่อกันว่าคนเหล่านี้จะเฮียนแล้วก็จะแข็ง
การเผาพร้อมกันเนี่ยนอกจากเป็นความสะดวกสบายแล้ว
เป็นการแก้เคล็ดด้วยนะเป็นการแก้เคล็ด
คือเขาเชื่อว่าที่เผาติดติดติดกันทุกศพเนี่ย
แก้เคล็ดความเฮียน เพราะตายโหงเนี่ยจะมีความเฮียนนะฮะแล้วก็แข็ง
การเผาพร้อมกันนอกจากเป็นความสุขสบายแล้ว
ก็เป็นตามความเชื่อของคนโบร่ำโบราณโดยเฉพาะเหตุผลของการไม่ให้เก็บกระดูกนั้น
จริงแล้วเพราะเกรงว่าความร้อนในกองฟอนเนี่ย
จะต้องใช้เวลาให้เพลิงเผากระดูกเนี่ยสงบสักนิดหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทั้งยังเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่
ให้เวลาแก่ญาติผู้เสียชีวิตได้ทำใจ
เพราะกระทันหันนะเนาะ ถูกนะฮะ
ทางด้านความเชื่อสมัยโบราณเนี่ยเมื่อทำการเผาศพบนกองฟอนต้องรอสามวัน
อันนี้ความโบร่ำโบราณเนี่ยคือถ้าสมมุติการเผาศพกลางแจ้งเนี่ย
อย่างน้อยต้องรอสามวันถึงจะเก็บกระดูกไปทำบุญต่อไปได้
ซึ่งทางญาติของผู้เสียชีวิตก็โอเคล่ะก็เชื่อหลวงพ่อ
ก็ยังไม่มีการเก็บกระดูกแล้วก็ไม่ขัดข้องอะไร
แต่สภาพจิตใจตอนนี้ทุกคนสูญเสียไปแล้วก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ก็ค่อยปรับสภาพจิตใจตามมา
ส่วนในเรื่องของการดำเนินคดีนะฮะก็คนขับอย่างที่เรารู้กันว่าเสพยาบ้า
แล้วก็มีคดีมาแล้วเป็นสิบสิบคดีเลย
ก็จะต้อง ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะ
ก็ไปติดตามกันข่าวนี้เป็นการสูญเสียที่เรียกว่ายิ่งใหญ่จริง ใช่
มีอีกเรื่องหนึ่งน่าแปลกมากเลยทีเดียว

นี้คืออยู่ได้ยังไง แปลกมากเลย
จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยชื่อว่า นพพงศ์สนิทรักษาเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะฮะ
ใครสนใจที่อยากจะอุปการะไก่ไม่มีหัวเนี่ยนะฮะแต่ยังไม่ตายเนี่ย
อยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรี
พร้อมกับเล่าว่ามีคนนำไก่ชนมาปล่อยไว้ที่วัดนี้
ก็อาจจะคาดว่าโดนสุนัขกัด
มันก็เลยทำให้หัวแล้วก็ปากเนี่ยแหว่งไป
แต่ยังพบว่าไก่ตัวดังกล่าวนี้มีชีวิตอยู่นะ
ยังสามารถเดินได้เป็นปกติแต่ว่ามองไม่เห็นเท่านั้นเอง
คล้ายกับไอ้เจ้าไม้แล้วเรามีไก่ตัวหนึ่งของต่างประเทศนี่นะฮะ
แต่ว่าจะบอกว่าไก่นี่เชื่องนะมันก็คงจะเชื่องนะ
เพราะว่ามันมองไม่เห็นอะไรมันก็เบลอไปหมดเนี่ยเนาะ
เมื่อพระนำอาหารนะของนกขุนทองเนี่ยใส่เข้าไปใน
ตรงที่มันเหมือนคอใช่ไหม
ป้อนไว้นะเป็นสลิงป้อนเข้าไปอย่างนี้นะ
ก็รีบมากินทันทีกันเลยทีเดียวนะคะ
ความคืบหน้านะฮะในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าสัตวแพทย์หญิงสุภักดีอรันทอง
เปิดเผยว่ามีกลุ่มของคนรักสัตว์ได้โทรศัพท์แจ้งหมอไปนะฮะ
ว่ามีไก่ที่ไม่มีหัวอยู่ที่วัดมหาธาตุนี่แหละ

จึงได้ส่งหมอเนี่ยนะคะแล้วก็ทีมงานออกไปรับไก่มา
แล้วก็ได้สอบถามว่าพระที่วัดมหาธาตุเนี่ย
ก็เป็นคนดูแลอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าไก่นี่มันมาจากไหน
แล้วก็พอมาเจอมันก็เป็นแบบนี้ไปซะละ
ก็สันนิษฐานว่าอาจจะโดนของมีคม

ของคนรักสัตว์นะคะ ก็มีคนมา ก็มีคนเขาช่วยเขา

มีเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็แนวการรักษาเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนแรกนี่ก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปก่อนนะ
แล้วก็ทำแผลทำเลเซอร์ด้วย

ให้แบบว่าคือเลเซอร์มันจะสมานแผลสมานผิวได้เป็นอย่างดี
ซึ่งในตอนนี้เจอปัญหานั่นก็คือว่า
ปลายลิ้นของไก่เนี่ยกำลังจะหลุด
จึงต้องพยายามหาวิธีการในการที่จะให้กินอาหารให้ได้นะ
ซึ่งที่คิดได้นี่ก็คือการใส่สายเหมือนกับการป้อนลูกไก่
ก็คือห้องจะใส่สายเข้าไปอย่างนี้นะ
เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานแล้วก็วันนี้ตอนเช้า
นึกออกมาแบบว่าไปดูปั๊บ

การใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยธรรมชาติเนี่ยนะคะ
ก็มีโอกาสน้อยมากเลยทีเดียว
แต่ถ้ามีคนมาป้อนอาหารให้เนี่ยนะ

ซึ่งทางเราจะรอดูอาการอีกหนึ่งอาทิตย์เลยนะ

กับการกินอาหารเข้าไปได้ดีเนี่ยนะ

ผลนั่นแหละถูกต้องไหมฮะ
มันรู้ตัวไหมว่ามันไม่มีหัวแล้ว

ว่าเขามองไม่เห็นแต่เขายังมีลิ้น มันก็ต้องไปนะกระโหลงกระโหลก
เราจะรู้ได้สมองไก่อยู่ตรงไหน

ไม่แล้วมันแล้วมันบงการร่างกายให้มันเดินได้ยังไงยืนได้ยังไง

มีตรงแถวนี้หรือเปล่ามันอาจจะโดนข้างหน้าที่หายไป

บางคนก็เมื่อกี้ส่งไลน์มาบอกว่า

ใช่เรา เท้ามีทุกอย่างครบ หัวมีหัว
มีเมื่อกี้ส่งเข้ามาอีกว่า
ที่จริงคนตายโหงจะต้องฝังไว้ก่อนหนึ่งปี

เดี๋ยวช่วงนี้คุณลุงคนอายุห้าสิบสี่ปี

ตัดสินใจปั่นจักรยานกลับมาหาลูกหาเมีย

เล่าให้ฟังครับ กลับมากันครับ
ชีวิตของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าสุดรันทศจริง
คือเรื่องของเรื่องทุกคนก็ต้องออกไปดิ้นลนทำมาหากินนั่นแหละ
นี่ออกไปหางานแต่ในที่สุดดวงคนอะ
ก็บอกว่าได้ลงเรือทุกคนคิดว่าการลงเรือมันจะต้องได้เงินก้อนถูกต้องไหม

ไปอยู่ยาวเป็นเดือน ปรากฏว่า
ถูกหลอกให้ลงเรือหายไปเนี่ย
สามสิบปี นานมากเลยนะ
พี่ม้าสามสิบปี

ไม่ได้ค่าจ้างแม้กระทั่งบาทเดียว

เรือนี่คือเรือแบบเหมือนมีใต้กง

แต่ออกไปก็ต้องมีเวลาได้กลับเข้ามาบ้างเนี่ยถูกไหม มันก็

ไหมฮะณวันนี้เขาบอกว่าจริงแล้ววันหนึ่งคุณลุงใจเด็ด ปั่นจักรยานอะ
คิดถึงลูกคือชีวิตนี้ไม่ไหวสิบห้าวันเพราะคิดถึงลูกและครอบครัว
คือตนเองเนี่ยคือคุณลุงเถลิงยงภูเขียวอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนอุตรดิษฐ์น้อง
เขาบอกตนเองออกจากบ้านไปหาทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อะพี่มาคิดดู
เริ่มทำงานเป็นช่างเชื่อมที่จังหวัดระยองจากนั้นก็ไปจังหวัดสระบุรี
แล้วแต่ว่าจะมีงานทำที่ไหนก็จะไป ทำงานเพื่อให้ได้เงิน เออ
จนกระทั่งไปทำงานที่โรงปูนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ไปทำงานลงปูนครั้งแรกก็ไม่ได้รับเงินค่าจ้างเลย
เมื่อมีคนชวนบอกเฮ้ยไหนมันก็ไม่ได้เงินค่าจ้างแล้วจากโรงปูน
ไปเป็นชาวประมงกันดีกว่าก็เลยตัดสินใจไปกับเขา
ซึ่งมีแรงงานที่อยู่บนเรือประมงนั้นนะฮะหกสิบแปดชีวิตหรือหกสิบแปดคน
บทสรุปก็ไม่ได้ค่าแรงสักบาทเดียว การเป็นอยู่สุดทรมาน งานหนัก
มีการต่อยตีกันมีการโยนแรงงานลงทะเลอย่างที่เป็นข่าวทุกอย่าง
อยู่บนเรือไม่เคยได้ขึ้นบกเลยคุณเถลิงกล่าวว่า
เมื่อเรือขึ้นฝั่งที่จังหวัดพังงาหลังเวลาผ่านไปกว่าสิบห้าปี

เพราะตัวเองไม่มีเงินติดตัวเลย
บัตรประชาชนก็ไม่มี
มาหารับจ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างเล็ก

เมื่อมีเงินพอซื้อจักรยานคันหนึ่ง
เขาเก็บไปรับเหมาก่อสร้างซื้อจักรยาน
ก็ปั่นจักรยานนั่นแหละกลับบ้าน

โดยตัวเองใช้เวลาปั่นจักรยานนะฮะ
สิบห้าวัน จากจังหวัดอะไรมาเนี่ย

จากนครปฐมไปถึงอุตรดิษฐ์เนี่ย
ที่สำคัญมาถึงแล้วก็ไม่กล้าเข้าบ้าน

จนกระทั่งมีคนรู้จักที่จำตนเองได้
จึงไปบอกเพราะลูกสาวเขาต้องโตแล้ว

ในที่สุดตัวเองก็ได้กลับเข้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง

เขาบอกพ่อจากไปตั้งแต่ตนเองอายุไม่กี่เดือน
กลับมาเยี่ยมหนึ่งครั้งตอนตัวเองสองขวบ

จริงรู้สึกดีใจมากตอนที่ไปรับเนี่ย

แต่นี่ถามว่าใช่พ่อแดงหรือเปล่า

ก็เลยพาพ่อคนนี้กลับบ้าน
ไม่คิดว่าชีวิตของตัวเองมันจะเหมือนฝัน
ที่ตัวเองจะได้กลับมาเจอพ่ออีกทีตอนอายุสามสิบ

รองเท้าช้างใส่เพื่อลดเจ็บปวดนะคะ

ก็ทำรองเท้าให้พังน้ำอ้อยวัย

แล้วก็กระดูกข้อเท้าเขาอักเสบนะคะ

ตวแพทย์หญิงสุภาเพ็ญศรีพิบูล
ประจำคลินิกสุขภาพช้างและสัตว์ป่า
โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

บอกถึงอาการของช้างพังน้ำอ้อย

ซึ่งเป็นช้างจากมูลนิธิช้างชารา

มาเฝ้าระหว่างเข้ารับการรักษาตัวด้วย
โดยสัตวแพทย์หญิงสุภาเพลบอกว่า
จากอาการบาดแผลติดเชื้อที่อุ้งเท้าหลังด้านซ้าย

เกิดจากช้างได้ถ่ายน้ำหนักตัว
ไปลงที่ขาด้านขวา
จึงทำให้ข้อเท้าข้างขาหลังนะคะ
ด้านขวามีอาการปวดบวมแล้วก็บาดเจ็บไปด้วย

จากว่ามีน้ำหนักตัวมากด้วย
ก็เลยได้ทำการรักษาล้างบาดแผลที่เกิดจากการติดเชื้อ
แล้วก็ทำรองเท้าช้างนะคะ
ให้ใส่เพื่อบรรเทาความบาดเจ็บนะคะ
อาการช้างขณะนี้อยู่ในระดับทรงตัว
แล้วก็ลดน้ำหนักเพื่อให้แผลที่เท้าหายเร็วขึ้นด้วย
ถ้าผู้ใดที่สนใจอยากจะช่วยเหลือก็สามารถนำ
อ้อยนะคะกล้วยย่าเนเปียมาเลี้ยงช้างได้ค่ะ
หรือว่าจะร่วมบริจาคได้ที่โรงพยาบาลที่กองทุนกองทุนย่อย
เพื่อรักษาช้างและสัตว์ป่าธนาคารไทยพาณิชย์

ก็ร่วมกันบริจาคได้เลย

เรื่องแบบนี้นี่เขาเรียกว่า ชุบมือ เปิบ มากๆ กันเลยทีเดียวนะ ตักบงกฎใช่ไหม อะไรนะคะ
หลังจากที่สาวตั๊กบงกฎถูกเว็บไซต์ขายกางเกงเรียกเหงื่อ
ลดหุ่นแอบอ้างชื่อแล้วก็รูป
ในการที่จะโปรโมทสินค้าเชิงธุรกิจเนี่ยซึ่ง
ไม่มีข้อมูลความจริง
เพราะว่าสาวตั๊กเนี่ยเขาบอกว่าเขาลดน้ำหนักโดยวิธีธรรมชาติ

จริงผอม นางออกกำลังกาย เยอะเลย

ผอม ผอม ดูใน นางตัวเล็กเลย

ใช่ก็เล่นหมด ก็มีเงิน คุณแม่ทำไมลดได้เร็วจังเลยอะ

คนเราถ้าสมมุติมีเงินมันก็ผอมได้อยู่แล้ว

ฮะอะไรอะ

เขาใช้วิธีธรรมชาติออกกำลังกายควบคุมอาหาร

มีเรื่องทำให้แบบว่าเกิดอาการปรี๊ดขึ้นมาเลยเพราะว่า ก็เลยต้องเอาทนายเนี่ยไปเอาผิด ว่า
เว็บไซต์อันนี้เลยเพราะว่ามีเว็บไซต์อันหนึ่งเนี่ยนะ ไปเอานางเนี่ยนะ บอกว่าอะไรคะ
ลงไปว่าเป็นโฆษณาว่าที่ผอมลงเนี่ยเพราะว่าไปนุ่งอีกชุดอะไรเนี่ย
ก็เหมือนที่ชมพู่โดนไง คนในชมพู่ก็โดน ก็ใช่ไง อืม
ดังนั้นก็เลยเอาตัวแทนเป็นทนาย
ได้เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดนี่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อที่จะเข้าแจ้งความดำเนินการในเว็บไซต์หนึ่งที่ขายกางเกงลดน้ำหนัก
หลังจากที่เว็บนี้เนี่ยนะได้นำชื่อแล้วก็รูปของตั๊กบงกฎเนี่ยไปแอบอ้าง
ชื่อขายของเชิงธุรกิจในประมาณนี้นะ
ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนหลงเชื่อแล้วก็นำไปเพื่อความสูญเสียหรือว่าเสียหายกันได้เลยทีเดียว
เนี่ยคดีนะเพื่อเป็นเป็นการดำเนินคดีไปเนี่ย
เพื่อที่จะสอบสวนหาผู้กระทำความผิดเนื่องจากมีเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยได้เปิด
เผยแพร่โฆษณากางเกงลดน้ำหนักโดยมีภาพแล้วก็ข้อความ
จนทำให้ประชาชนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า
คุณตั๊กเนี่ยผอมเพราะว่าใช้กางเกงในลักษณะแบบนี้ถูกไหม

ฉันไม่แน่ใจอะเพราะว่ามันมียี่ห้อเกิดขึ้นมาให้เห็น

ซื้อเสื้อผ้า ใช่ใช่ผอมลงผอมลงเลย
ซื้อหลุยวิกตรงวิกตองนะ ใช่

เออเอาไหม เห็นไหมล่ะม้าบอกนางดีแล้วเห็นไหมล่ะเขาให้ช่วย เอาเอา
ดังนั้นเนี่ยนะคะก็เลยทำการเนี่ยไปดำเนินคดีกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ไปสืบดูนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนไปหลงผิดกันเลยนะฮะ

ทางด้านตำรวจเขาก็บอกว่าได้ดำเนินการนี้นะฮะเพื่อที่จะทำให้
ซึ่งอยากที่จะฝากคนที่อยากจะรวยทางรัฐในลักษณะแบบนี้นะ
โดยอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงในการค้าขายอย่างนี้
ถือว่าขาดจัญญาบันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะ
ผิดกฎหมายพรบของคอมพิวเตอร์มากเลย
ก็นำข้อมูลเป็นเท็จเป็นเหตุให้คนเสียหาย
มีโทษจำคุกและปรับด้วยระวังไว้ให้ดีใช่ไหม

ช่วงหน้าช่วงหน้าใครอ่านข่าวนี้คุณแม่

รื่องอะไรเหรอ โบแวนด้าเรื่องสาเหตุที่แต่งหักกับอาน้ำอ้อย
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคนลุ้นให้ปั้นจันแก้ผ้าอีกแล้วนะฮะ

คนอยากเห็นปั้นจันทร์

มื่อกี้ไม่กินข้าวอะอ้อน ไปค่ะ กลับมา

น้ำอ้อยเพิ่งไปเจอกันมานี่ใช่ไหม

บ่นให้ฟังดิฉันก็ไปซื้อของที่เซ็นทรัลชิดลม

แล้วก็ยืนคุยอยู่กับแสงระวี

เมาเมาคุยกันสนุกสนาน

สอนมนตราก็คือคุณอาน้ำอ้อย

คุยกับแสงระวีก่อนก็เมาเสร็จไป

นางก็พยายามจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังฉันก็บอกว่าไม่เอา
ขี้เกียจช่วยปล่อยวางกันหน่อยก็แล้วกันนะ
วางหน่อยเถอะ แต่เมื่อกี้มีคนบอกว่าไงรู้ไหมเวลากล้องซูมใกล้ๆแล้วคุณแม่ม้า
สวยว่ะเออเออเออนางจะได้อารมณ์ดีอ่านข่าว นางจะได้
อารมณ์ดีอ่านข่าว เออเอาเอาข้อความนั้น สวยมาก
ขึ้นมาให้นางดูหน่อย นะเอาเอาถ้างั้นอย่าชมถ้างั้นอย่าชม เอาชมได้ เอานะเอานะ ชมได้ ไม่ต้อง
ม่าในในในในในใน
นะก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเกิดความเดือดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ
ก็โยงใยกันไปถึงอาน้ำอ้อยกันเลยนะฮะ
สอนมนตราอดีตผู้จัดการส่วนตัวอดีตแล้วนะ
นี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะก็เปลี่ยนเป็นผู้จัดการคนใหม่ไปแล้วนะฮะ
ทำกลางกระแสข่าวลือว่า
ที่แตกหักกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทอง

ก็บอกว่าก็จบไปแล้วนะคะ

คนเราเนี่ยมันมีเหตุมีผลอยู่นะฮะ

อยากที่จะปกป้องตัวเรา
ไม่อยากที่จะไปพาดพิงถึงใครเขาแล้ว

ก็คงจะทราบดีนะคะ
ไม่ใช่เอะอะไรก็จะมาโพสต์มาเอากระแส

เพราะว่าโบเนี่ยนะเป็นอย่างไรมาก็เป็นอย่างนั้นแหละ

มาอีกชมนางมาอีกเยอะชมมาอีกเยอะ จะได้เล่าให้ฟัง
กับอาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คุยกันมานานแล้ว
โอเคไหมแล้วก็คิดว่าต่างคนต่างอยู่แล้วกัน
นะแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป
อา อาเขาก็ว่างั้นเหมือนกัน
โอเคอันนี้พูดเหมือนกัน เขาก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน

แล้วทำไมมีข่าวอยู่บ่อยเพื่ออะไร
ก็ลือหึงไปเรื่องเงินเรื่องทอง โบเขาก็บอกว่าไม่ได้เรื่องเงินเรื่องทองอาก็บอกว่าอันนี้ตรงกันก็ไม่ได้เรื่องเงินเรื่องทองหรอกเพราะว่าตอนนี้อาเองเนี่ยนะก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้ว
ใช่ไหมอาก็ต้องกระเสือกกระสนหางานทำนางก็พยายามจะหาละครละครทำไปส่งช่อง

สามสิบสาม ช่อง อะไรอย่างเงี้ยประมาณ นั้นแน่นอนวันนี้ก็ยังคุยกันถึงเรื่องว่าจะทำละครเกี่ยวกับวรรณคดี เออ แต่ว่า วรรณคดีที่แบบ มักกะลีผล เหรอสามเอสดี เออเออ อืม มักกะลีผลไหมคุณแม่มักกะลีผลไหม มัคครีผลก็ต้องเอานา ธานมาเป็นที่ปรึกษาเนาะ
หลอกกูดีดีนะเรื่องมักกะรีผลนะ แล้วก็แล้วก็
แล้วก็จะแบบว่าโยงเป็นแบบว่ามีเด็กอะไรเนี่ยเข้าไปในห้องสมุด
แล้วก็ไปเปิดหนังสือวรรณคดีแล้วก็พุ่งเข้าไป
เวลาซูมคุณมา ค่ะ เวลาคุณมาใกล้ๆสวยมาก ถ้าเมื่อกี้สวยสวย อันนะไม่

อ่านอ้อยไม่จบอาโบไม่จบ
เลยถามไปอย่างนี้ว่าแล้วตกลงนี่จะเผาผีกันไหม
ไม่ขนาดนั้น โบบอกว่าไม่ขนาดนั้น น้ำอ้อยก็บอกว่าฉันไม่ใส่ใจอยู่แล้ว อันนี้ใครตอบคะ โอเค
เอาพี่ม้าสวยขึ้นมากหน้าตึงหุ่นดีมาก ขอบคุณมาก
ฉันไม่ใส่ใจอยู่แล้วเข้าใจไหม
แบบว่าโบเขาบอกว่าดิฉันเนี่ยก็ขอยืนอยู่ในจุดที่เรามีความสุขก็แล้วกัน
ครอบครัวมีความสุขคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็มีความสุข
ในทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่เป็นห่วงบรรยายใครอะไรอยู่แล้วท่าน
แต่ว่าด้วยว่าคนเรามีทางเลือกที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง
เข้าใจคำนี้ไหมไม่ต้องการให้มาใครมาจิก

นางหัวเราะอยากจะตีปากคนที่มันพูดมาก
หนูหนูก็ดูตามโซเชียล ชาวโซเชียลเขาว่า ตีปากมากเพราะว่าอะไร เรื่องผงเรื่องผงเรื่องผัว
มากแล้วแต่ว่าอาน้ำอ้อยเขาก็รู้เรื่องราว
โซเชียลมันก็มีไงคะคุณขา

นางก็ไม่มีสายหรอกเพียงแต่ว่านางก็ติดตามอยู่พอสมควรเหมือนกัน
แล้วก็มีคนพูดเข้าหูนางบ้าง
นางก็บอกว่าเออก็ประมาณอย่างนี้แหละก็วุ่นวาย
แต่โอ้โหนางก็จะเล่าเป็นฉากฉากฉากนะ
ฉันก็บอกเอออย่าเล่าเลยมันไม่ใช่เรื่องของฉันที่

คุยกันตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสองนู่น

อีกหนึ่งคนที่แบบดวงคนมันจะดังนี่คือมันดังจริง
ริงสำหรับปั้นจันปรมะเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวก็บอกว่าหลายคนก็บอกเมื่อไหร่จะกลับมาถ่ายแบบเซ็กซี่อีก
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยปั้นจันนี่เขาเรียกว่าเป็นนุ่มเซ็กซี่ที่แบบคนอยากหิว
อันดับต้นเลยล่ะ หน้าก็เป็นไทยอะนะ
หุ่นมันเป๊ะมากแล้วตอนนี้ออกกำลังกายทั้ง
เขาไม่ได้เป็นแบบเกาหลงเกาหลีแล้วเบื่อแล้วเนอะ
ที่ไม่รับงานถ่ายเนี่ยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ที่ถ่ายเซ็กซี่เนี่ย
ดูสิดูสิ คนไหนวะวะโอ้ตายแล้ว คนไหนวะ

เอาเป็นว่าเอาคนอื่นดีกว่าตอนนี้ผมทำการแสดงอย่างเดียว

ว่าผมอยากให้ดูละครดีกว่านะ
ว่าอยู่ดีเนี่ยจะรวย

พี่มดเบื่อเนอะมันแบบไปไม่สุดสักอย่างหนึ่งอะ
คนเราก่อนหน้านี้เหมือนโป๊ปอะบทยังไม่ถึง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

นึงเขาบอกอยู่ดีตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีงานเยอะแล้วก็มีทั้งงานโชว์ตัวตอนนี้ได้ร้องเพลงมากกว่าตอนเป็นนักร้องอีก เขาไม่ค่อยถ่ายเพราะเกรงใจแฟนไง
แฟนรวยแฟนนะ คุณแม่เขาไม่ให้บอกเลยหนูก็รู้ว่าใครหนูไปสืบมาจนรู้แหละ แต่เขาจะไม่คือแฟนเขาอะไม่ชอบให้ อ้าวอีบ้า
อบให้คนมายุ่ง อืมหนูสืบมา อ้าวหนูก็ถามเอ๊ะทำไมไม่เปิดตัวเขาบอกว่าแฟนเขาเกรงใจ อ๋อเหรอ เธอสารแหน่เนาะ

เขาไม่ค่อยชอบให้ใครแบบว่าไปยุ่งตัว
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ เอาเอาเอาไปเขียนดีกว่าไหมคะ
เขียนดีกว่าไหมคะ เป็น ยังอายุไม่เยอะเหรอ เออโอ๊ยแฟนเด็กแฟนเด็กกว่ามัน สวย โปรไฟล์ครบ อ๋อ แต่เลิศ แต่สวย ช่วย ปูผู้บริหารอย่างดี

ยุ่งเขาอยากจะอยู่เงียบอะไรของเขา โอเคตามนั้นค่ะ เดี๋ยวเขียนตามนี้
เบรกเบรกคุณแม่เดี๋ยวจะไปทาน โอ้ยเอาไปช่วงหน้าเขาบอกว่าคนเมาส์ กับอเล็กซ์นะคะเจอกันนี่แต่เขาเมินหน้ากัน มีคนชมฉันมากเลยเนี่ย ใกล้ๆเลยแล้วกันจบมา อ๋อนางบอกให้โค้ช

ว่าสวยนางจะโค้ดอะโค้ดให้นางหน่อยเออ ซูซูไม่นาง
ทำยังไงเออสวย กูยอมยอม ไปพักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาค่ะ เอาละมา แองจี้ค่ะ อะไรแองจี้
อะไรเนี่ยคะคุณเอาแต่จะกินของกินนี่อ้วนพอแล้วนะ ค่ะคุณแม่

จะกินอีก คุณแม่คะดู
เสื้อสินค้านิดนึงกับเสื้อหนูค่ะมันแมชกันยิ่งกว่า
เออจริงจริง นี่ดูนี่หนูสวยไหมคะดูน้ำนิดนึง
คุณคะ เดี๋ยวเละเทะหมดเออวาง คือก็บอกนี่เลยว่า

กว่าจะถึงวันเสาร์อาทิตย์กว่าจะได้ซักผ้าโอ๊ย

ตอนนี้นะคุณแม่ต้อง don't worry ค่ะเมื่อคืนนะคะแจ้งพนะฝนตกหนักมา

โอ้ อันนี้ เปา Silver Nano ต้อง Expert ด้วยค่ะคุณแม่ ชุดนี้

มันฆ่าแบคทีเรียได้ เลิศมากคุณแม่
เดี๋ยวนะอันนี้คือตัวช่วยของแองจี้
รุ่นนี้นะคุณพี่เลิศมากเอาอยู่ทุกงานซักอะ
ตรงเข้าจัดการสิ่งสกปรกที่เรามองไม่เห็นด้วยนะคะ
ต้นเหตุของกลิ่นอับชื้นบนเสื้อผ้าเรานี่แหละค่ะ
แบคทีเรียเนี่ยนะคะได้ดีเลยไม่ต้องง้อแดดไม่ต้องกลัวฝน
เหมือนเสื้อของเธอนะคะชีวิตเขาก็จะดีมาก

ไม่แต่จริงกี้แอบเห็นนะว่าเขามีแคปซูลน้ำหอมด้วยนะคะ
แม่มันอยู่ข้างในมันเลิศมาก ก็จะช่วยให้กลิ่นหอมเนี่ยระหว่างวันด้วย
แตกตัวให้กลิ่นหอมเมื่อเราสัมผัสให้ผ้าหอมนานขึ้น
แล้วก็ยังเป็นสูตรเข้มข้นด้วยใช้ในปริมาณที่น้อยเนี่ย
ขจัดคราบแล้วก็สิ่งสกปรกได้ดี
ได้ทั้งผ้าขาวแล้วก็ผ้าสีคุณจะอยู่คอนโดมิเนียม
คุณจะอยู่ที่แคบรูหนูคุณจะอยู่ในอะไรอะไรกันคุณก็สามารถหรือว่าไม่ไม่มีที่จะตากผ้าในที่ร่มอะไรอย่างนี้

เรื่องแบบนี้สบายใจ

ว่า ว่าอย่างผ้าที่ซักแบบเบียดเบียดเบียดเบียดเบียดกันแบบ

แต่คุณแม่ไม่ต้องกังวล don't worry ค่ะ

ฝากมาให้พิธีกรทุกคนใช้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ

คุณแม่ไม่ต้องกดกลิ่นหอมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้อง

ค่ะแต่ถ้าเกิดแฟนทิ้งก็ต้องงอนะคะเพราะมีคนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะ

เวลาจะหมดคุณแม่นี่เลยคืนนี้คืนนี้ คืนนี้
เรามี เรื่อง เรื่องหนึ่งที่ตอนนี้มีคนแชร์กันเยอะเหลือเกิน คืนนี้ ค่ะ
เกี่ยวกับคณะกาสรองละครเวที

เขาเจอแบบว่าเอาเรื่องของเรื่องหนึ่งที่แม่

ที่แม่กับน้าเอาลูกสาวมาบูชา
ใช่น่ากลัว ปรากฏว่าเอามาเป็นส่วนหนึ่งของละครเวที
เจออาถรรพ์กันล้วนอาถรรพ์แบบล้วน
แบบคณะละครเวทีมขอนแก่นเนี่ย
ถึงบอกว่าแม้กระทั่งมีคนแชร์ภาพตายัง

เจอใครไม่รู้ด้วยไปถ่ายอยู่ดีก็คือไปถ่ายในบ้านล้าง

นี่คือละครเวทีที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
แล้วเชื่อไหมว่าแค่คนแชร์ภาพจากละครเวที

มึนไปหมดแล้ว

สี่ทุ่ม คุณแม่บ้างอะ สี่ทุ่มสิบนาที

สวัสดีครับลาลาคา